มาต่อกันที่การเสียชีวิตนะคะแบบยังเป็นปริศนาอยู่นะคะ
สำหรับเนี่ยรถตู้คันนี้
คือเหมือนกับว่าไปจอดรถติดเครื่องแล้วอาจจะเผลอหลับ
แต่กลายเป็นว่าเป็นศพนะคะเพราะมีคนไปพบค่ะ

ช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้สักตอนประมาณหกโมงครึ่ง ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพดอนหัวล่อเขาก็ไปดูที่เกิดเหตุ
พบว่าเนี่ยมีคนแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตนอนตายอยู่ในรถตู้คันนี้
อยู่ที่ริมถนนวิบูรณธรรมรักษ์ค่ะที่ตำบลหนองไม้แดงนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นลานจอดรถด้วยนะหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยแหละค่ะ
ก็พบรถตู้โตโยต้าสีขาวคันนี้แล้วยังจอดติดเครื่องอยู่
ปรากฏไอ้ตรงที่นั่งฝั่งคนขับไปเจอศพของนายประโยชน์ศรีสวัสดิ์
อายุห้าสิบแปดปีนะคะ สภาพเจ้าตัวเนี่ยเริ่มขึ้นอืดแล้วนะ ครับ
สวมใส่กางเกงขายาวแล้วก็มีเสื้อยืดสีชมพู
แล้วก็มีเสื้อสีดำสวมทับไม่เจอบาดแผลอะไรใดค่ะ
แม่ค้าที่เขาอยู่ใกล้กับตรงที่รถตู้คันนี้จอด
ชื่อว่านางสาววัชรีพรแซ่โง่ค่ะเล่าแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาเห็นรถตู้
มาจอดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงเย็น
ก็ยังแปลกใจว่าทำไมไม่เคลื่อนย้ายออกไป
เห็นมีคนไปเรียกแต่ก็ไม่ตื่นด้วยคนขับ
ปรากฏว่ากลายเป็นก็เสียชีวิตแล้วสำหรับคนขับ

ว่าจริงเขาเป็นคนงานจะมาขึ้นรถ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ารถจะมารับอีกรอบ
กลายเป็นเอ้าทำไมคนขับนอนอยู่
คิดว่าคงหลับแต่พอเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
สุดท้ายนี่ก็คือกลายเป็นศพลองฟังเสียงค่ะ
ขึ้นรถอีกรอบหนึ่งแล้ว รถมันล็อก เขาก็เลยเรียกแต่เขาก็บอกว่า อ่า จอดลักษณะเนี้ยตั้งแต่สายแล้วล่ะ ครับครับ อ๋อ แต่แต่คือ ข้าวก็บอกว่ามาเห็นตอนเที่ยงเที่ยงก็จอด อ๋อแต่พนักงานจะมาเรียกคือนึกว่ามารับเขาไงฮะ อ๋อแต่ผลสรุปแล้วเรียกไม่ตื่นแล้ว ใช่

เอ้าแล้วทำไมรถจอดตรงนี้อ้าวแต่เรียกยังไงก็เรียกไม่ตื่น
ทีนี้นะคะเขาก็เลยมีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ว่าคาดแบบนี้นะผู้ตายเขาอาจจะมีโรคประจำตัว
แล้วคงติดเครื่องนอนพักผ่อนแล้วหลับไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือเสียชีวิตไปเลย

ก็ดูว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงด้วยค่ะ